เรื่องนี้คุณผู้ชมเชื่อเรื่องทางผีผ่านหรือเปล่า
เขาบอกว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่สำหรับผีผ่าน

มันกลายเป็นเรื่องราวที่มีความเชื่อมาเกี่ยวข้องด้วย
คนที่ขนลุกคือเจ้าหน้าที่ที่เขาไปดับไฟบ้านครู

เหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปดับไฟแต่ต้องบอกก่อนนะ
เหตุการณ์นี้ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตายพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม

แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาต้องเข้าไปดับไฟเนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่บุรีรำ
เป็นบ้านของคุณครูพัชรีอายุหกสิบสองปีเป็นคุณครูเกษียณแหละ
แล้วตัวคุณครูพัชรีเองไปปฏิบัติธรรมต่างจังหวัดไง
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาไปฉีดน้ำดับไฟใช่ไหม
เขาต้องถ่ายรูปถูกป่ะ ถ่ายรูปให้เห็นว่าแบบเนี้ย อ่า
ปฏิบัติหน้าที่ที่บ้านหลังนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
ปรากฏว่าพอมาสังเกตรูปภาพ
ที่ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย

เพราะว่าเขาบอกว่าภาพนั้นน่ะ

ยังไม่ได้มีโยงแดงๆอะไรเลยนะภาพที่แบบเป็นภาพดิบตอนแรกอะค่ะ คือเห็นว่าเหมือนกับ

เป็นแบบเตะตาจมูกปากบางคนนะ บอกว่าเหมือนกับรูปอัลตราซาวด์ของเด็กอะ เด็กในท้อง เออ ทีเนี้ยค่ะ เรื่องนี้นี่มันมีความเกี่ยวโยง มันมีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเร้นลับยังไงหรือ เปล่า คือเราไปคุยกับหลานสาวของคุณครู อ๋อ เหรอเออ เออเออ ต้องมี ที่มาที่ไปสิ

ผีผ่านอะเวลาจะปลูกบ้านอะพี่เบิร์ตต้องขยับออกไปหน่อยใช่ ไหมไม่ ปลูกทับที่ทางผีผ่านตรงนี้ แต่พอมาปลูกทับปั๊บอ้าวทำยังไงอะมันเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นตลอดเลยลูกคนโตก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ ลูกคนเล็กก็เสียชีวิต อ๋อเหรออ๋อ อืม
ไปแล้วสามีก็เพิ่งมาเสียชีวิตตัวน้าเองจิตตกค่ะเสียคนในครอบครัวไปเยอะเลยต้องไปปฏิบัติธรรมไม่ค่อยจะกลับบ้าน
มันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะที่เหมือนกับหนูก็พูดไม่ได้เนาะบางอย่างมันก็เป็นเรื่องลี้ลับอะ คือหนู ก็เคยรู้มาก่อนว่าเออตรงนี้จริง ๆ ไม้ข้างหลังมัน เป็นไม้ตะเคียนอะ แล้วเสา ตกมันสองต้นข้างบนอะ แฟน อะบางทีแกสื่อได้ แกบอกว่าวันพระน่ะ อืม อืม นั่น นะพูดเรา ขนลุกเองดาวเอ้ยขนลุกพืดเลยสาธุ เห็น กันยังว่า โอ้ครับ
ว่าจะให้หนูนำมากรวดน้ำให้เพราะว่าปีที่แล้วหนูผ่านเขาขอขอเหมือนขอส่วนบุญอะก็เลยบอกว่าเออเนี่ยพี่ว่าจะให้มากรวดน้ำวันพระเพราะว่าพรุ่งนี้มันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า หนูก็เลยบอกว่าเออก็ก็ก็ก็คิดอยู่แหละว่าจะมาทำบุญให้แต่ว่าพอดีเราก็ไม่คิดมันจะเกิดก่อนเนาะ แล้วสิ่งที่เจ้าหน้าที่เข้าไปดับไฟเห็นเป็นเงาเงาแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เองก็ขนลุกเหมือนกันคิดว่าเอ๊ะจะเป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ต้องการสื่อสารอะไรหรือเปล่าญาติอีกคนนึงก็
แหละว่าเนี่ยเป็นผีบ้านผีเรือนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ทีนี้ตำรวจสภเฉลิมพระเกียรติเองเนี่ยนะคะรวมถึงพิสูจน์หลักฐานก็ต้องมาตรวจสอบสาเหตุก่อนว่าไฟไหม้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่เพราะบ้านหลังนี้ไม่ได้มีคนอยู่รวมถึงเรื่องของการประเมินความเสียหายครับอา